เช็คดวงกับหมอไก่พอพาทินีกันหน่อยเขาบอกว่าเรื่องร้ายจะกลายเป็นรวยค่ะ
มีมาจุกกันเลยสามราศีจะมีราศีไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่รวยมากขึ้น
ไม่ว่าจะแบบทำงานทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำนะคะ
ถ้าทำงานประจำแล้วรับจ๊อปเสริมโอ้โหเรียกได้ว่าปังมาก
แต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่องรายจ่ายหน่อยนะเพราะเราบอกว่ามีรายได้เยอะแต่เราไม่ได้บอกว่ารายจ่ายน้อยลงนะก็ต้องระวังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดวงเนี่ยมีเกณฑ์
หูล้วงทรัพย์อีกราศีหนึ่งก็คือชาวราศีมังกร นะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็ถือว่าเป็นราศีที่แบบว่าได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงอีกราศีหนึ่งค่ะก็คือชาวราศีกุม นะสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีทุกเรื่องเลยนะคะ ค่ะ อืม
เรื่องของความรักเขาเรียกว่าดีครบทุกอย่าง
อย่างในเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นราศีที่หาเงินได้เยอะ
ยิ้มหวานกันหลายราศีเลยนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงในช่วงวันหยุดยาวได้ทุกราศีเลย
หมอไก่แนะนำเคล็ดลับดีให้จะเป็นยังไงไปฟังกันหน่อยจ้า
อย่างแรกที่ควรจะไปทำเลยก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างที่เห็นได้ด้วยตานะคะหรือว่าแสงสว่างทางปัญญานะคะ
เช่นในเรื่องของการบริจาคทุนการศึกษาและอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับน้ำ
เพราะว่าน้ำเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของโชคลาภการเงิน เอาเป็นว่าคิดดีทำดีเนาะทุกรา